เรื่องนี้ก็เหมือนกันเรื่องคุณตาคุณยายเหมือนกันค่ะ

คุณตาเนี่ยเสียชีวิตนะ
นี่สภาพแล้วเดี๋ยวจะเอาภาพให้ดู

ที่คุณตาเสียชีวิตแล้วคุณยายวัยเจ็ดสิบแปดปี
นั่งจับมืออยู่ข้างเนี่ย
คุณยายไม่สามารถที่จะไปตะโกนบอกเพื่อนบ้าน
ให้มาช่วยคุณตาได้เพราะว่าตัวคุณยายเองน่ะ
ท่านเป็นอมพลึกครึ่งซีกแล้วพูดไม่ได้อะค่ะ
โอ้โหนี่รอเลยนะรอให้คนมาช่วย
แต่พอมาช่วยก็ไม่ทันแล้วคุณตาท่านเสียชีวิตแล้วนะคะ
คุณยายนางอายุเจ็ดสิบแปดปีเป็นชาวลาวนะคะ
นั่งจับมือคุณตาหลั่นอายุเจ็ดสิบสองปี
แล้วคุณตาน่ะเสียชีวิตอยู่ในห้องเช่าค่ะ
คือย้อนไปเนี่ยเมื่อวันที่แปดที่ผ่านมา
ทางศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งเขาได้รับแจ้งไง
ว่ามีคนเสียชีวิตแบบไม่ทราบสาเหตุ
อยู่ที่ห้องแถวหลังตลาดบายพาสที่สกลนคร
ทีนี้กู้ภัยไปถึงก็ตรวจสอบไปเจอเห็นคุณยาย
นั่งจับมือของคุณตาที่ไร้ลมหายใจแล้ว
ความตายมาพากทั้งคู่ให้จากกันนะคะ
แล้วหมอก็ชนะสูตรเบื้องต้นปรากฏว่าคุณตาเนี่ย
เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวแบบเฉียบพลัน
คุณตาท่านก็ไปก่อนแล้วคุณตาก็มีโรคประจำตัวด้วย
ทีนี้ค่ะ นักข่าวของเรานะ
ลงพื้นที่ไปที่วัดป่าหนองไซขาว
จัดงานศพคุณตาแล้วก็ไปเจอหลานของคุณตาค่ะ
คือนางนัทธมนต์ก็บอกแบบนี้นะ
บอกว่าคุณตากับคุณยายจริงอยู่ที่สปลาว
นี่เพิ่งจะย้ายมาอยู่ด้วยกันที่ไทยได้สี่เดือนเองค่ะคุณผู้ชม
คนนี้คือหลานสาวนะคะแล้ววันนั้นที่เกิดเหตุเนี่ย
ตากับยายนั่งอยู่หน้าบ้าน
ตัวหลานเองกับสามีของหลานไปซื้อกับข้าว
จู่เพื่อนบ้านโทรมาบอกหลานเลยรีบกลับ
รีบกลับมาบ้านด่วนเลยเนี่ยตาเป็นอะไรไม่รู้
พอมาถึงที่บ้านไม่ทันแล้วค่ะคุณตาเสียชีวิตแล้ว
คือหลานก็รีบมาแล้วนะแล้วก็ทิ้งตายายไว้ไม่นานเหมือนกัน
แล้วที่มันบีบหัวใจนะคุณบุ๊คเพราะว่าอะไร
เพราะว่ายายนางเองไม่สามารถที่จะไปบอกเพื่อนบ้านได้ไง
ว่าแบบมาช่วยหน่อยตาเป็นอะไรไม่รู้บอกไม่ได้
เพราะว่าตัวคุณยายนางเองพูดไม่ได้สื่อสารไม่ได้
ยายนางเป็นอมพลึกครึ่งซีกนะคะ
แล้วรอได้แต่รอให้เพื่อนบ้านมาเจอเอง
แล้วก็นั่งบีบมือของคุณตาร้องห่มร้องไห้อยู่อะค่ะ
เชื่อแหละว่าในใจของคุณยายมีคำพูดมากมาย
แต่ไม่สามารถถ่ายทอดหรือพรั่งพลูออกมาได้
ภาพนี้มันสลดใจมากนะตอนที่เพื่อนบ้านมาเห็นนะคะ

ใช่แล้วครอบครัวก็ยังทำใจไม่ได้
แต่ว่าก็ขอบคุณนะคะทุกหน่วยงานที่มาช่วยเหลือ